ว่าเหนือเนี่ยจะหนาวขนาด ไหนแต่ภาคใต้นะ คุณ ครับใช่ ฮะ
ฝนตกน้ำท่วมนะคะ
อย่างที่นครที่สุราธานีค่ะ
น้ำท่วมในตัวเมืองเนี่ยนะคะสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร
เดี๋ยวไปดูกันที่ภาคใต้กันก่อนเลยคุณผู้ชม
ตรวจสอบภาคใต้ให้พี่น้องชาวภาคใต้ก่อนนะ

เพราะว่ามีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยภาคใต้ฝนจะเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็คลื่นลมในทะเลทั้งสองฝั่งก็ยังคงแรงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีตั้งแต่ตีสามอะค่ะ
จนมาถึงเมื่อเช้าฝนตกหนักตลอดเลย ก็ เลยทำให้ระบายน้ำไม่ทันนะคะ เกิดน้ำท่วมฉับพลันบนถนนสายหลักหลายสาย โดยเฉพาะช่วงหน้าโรงพยาบาลค่ายวิภาวดี ถึงหน้าบริษัทโตโยต้าตาปีนะคะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ น้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ระยะทางประมาณ สอง กิโลค่ะครับ
บางช่วงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้รถตกข้างทางก็มีนะคะ
นอกจากนี้ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีช่วงสี่แยกแสงเพชรสี่แยกอนามัย
ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยค่ะดูสิคะน้ำท่วมปิดช่องจราจร
นักเรียนนักศึกษาที่เขาต้องไปเรียนหนังสือเนี่ยต้องเดินลุยน้ำเปียกเข้าโรงเรียนเข้ามหาวิทยาลัย
แล้วรถติดหนักมากนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่ภาคใต้ฝนตกน้ำท่วม